แล้วมันมีความสามารถพิเศษแบบนี้ด้วย

ว้าว

เฮ้ย เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เคยเห็นแต่หมู ค่ะ

ถูกต้องค่ะธรรมดาที่ไหน
เจ้าตัวนี้ชื่อว่าบูบูบูบู
เจ้าบูบูเป็นน้องเต่าเพศผู้
เดินมาถึงหน้าประตูแล้วพยายามใช้เท้าเปิด
เขียดันสไลด์ประตูเพราะว่าประตูเป็นบานเลื่อนใช่ไหม
เอาเอามือหน้าขาหน้าถีบถีบถีบไปแล้ว
ก็เปิดพอเปิดเสร็จป๊าบเนี่ยมันก็เดินเข้าบ้านมาแบบตวมเตรียมเตรียม สบายใจเลย

แล้วก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้านเองได้ตามใจชอบ
เดี๋ยวนะเดินเล่นหน้าบ้านนอกบ้านได้ตามใจชอบ
พอเหนื่อยแล้วก็เดินกลับเข้ามาเปิดประตูกลับบ้าน

โอ้ ดู ดูน่ะน่ะออก แล้วออกแล้วดิฉันชอบช็อตออก

เหมือนสไลเดอร์

มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะคะ

เดี๋ยวบูบูมันจะปลูกผักกินเอง
ผมชอบ อันนี้คือเลี้ยงเต่าได้หมาเฉยเลยฉลาดมากน้องน่ารักมาก น่ารักแสนรู้จริง ครับ
ริงนะคะคือใครที่อยากจะติดตามความน่ารักอะบูบูอันนี้ไม่

ดูท่ากินมันน่ารักดีนะ

ใครอยากจะเห็นความน่ารักที่มากกว่านี้ของบูบูนะ
นะคะแล้วก็ underscore ทิ้งท้ายด้วยนะจ๊ะ
ก็จะมีคลิปน่ารักของบูบูให้ได้ติดตามอีกเพียบเลย

อยากรู้ว่าในอนาคตบูบูจะทำอะไรเองได้บ้าง

ดิฉันว่าหลังจากเปิดประตูแล้วเดิน

โอ้โหพัฒนาการความไวของการเดินทาง

ถ้ามันไม่เหมือนเต่าดิฉันว่ามันเหมือนตัวตัวเงินตัวทอง

เต่าที่ไหนเต่าในนิทานมันวิ่งแข่งกระต่าย

แน่นอนจริงเต่าตัวนี้นะคุณผู้ชม